ทีนี้ดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะคราวนี้เนี่ยเป็นกระบะคือซิ่งมาเลยฝ่าไฟแดงแล้วกระบะคันนี้เนี่ยไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์สามคันรวด
เหตุการณ์นี้กลายเป็นเหตุสลดเพราะมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะนี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูสิคะ
จังหวะที่กระบะเนี่ยฝ่าไฟแดงมาแล้วเห็นไหมคะมอเตอร์ไซค์นั้นน่ะคือเขาไฟเขียวแล้วนะกำลังจะขับไปอะแล้ว ปรากฏว่าชนอะสาม คันอะครับโอ้โหดูสิ
ถูกกวาดเลยนะ ดู สิคน ขับจักรยานยนต์กระเด็นเลย โอ้โ ห นี่
โอเคค่ะแล้วคนที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคะคือนายพี่ภัยรัฐสินทุเขตอายุ๔๓ปีขับกระบะอีซูซูป้ายแดงก่อกไก่๓๒๐๑เนี่ยมาด้วยความเร็วเลยแล้วก็ฝ่าไฟแดงตรงนี้เป็นแยกโคกภัยหรือว่าแยกพีกาซัสที่อำเภอเมืองนครราชสีมาชนกับมอเตอร์ไซค์๓คันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับมีคนเจ็บคือนายร่ว
ว่างเมตตาธรรมสถานนครราชศรีมาคือคุณนารินท้ายเหมือง
คนนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในกู้ภัยนะที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บ
เขาบอกแบบนี้รู้ไหมแยกตรงนี้แยกโคกไผ่เนี่ยนะ
เกิดอุบัติเหตุเกือบทุกอาทิตย์เลย
อุบัติเหตุเล็กใหญ่มีแบบบ่อยอะค่ะ
เพราะว่าทุกวันเนี่ยนะรถจะสัญจรผ่านไปผ่านมา

ดังนั้นทางกู้ภัยเขาก็ฝากไปยังคนใช้รถใช้ถนน

ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
พอเห็นสัญญาณไฟเหลืองเนี่ยไม่ใช่ว่าเหยียบคันเร่งจะไปให้พ้น
แต่พอเจอไฟเหลืองแล้วต้องค่อยเหยียบเบรก
ชะลอความเร็วอย่าฝ่าสัญญาณไฟแดง
เพราะว่าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครหรอก

แล้วมันจะเกิดความสูญเสียแบบนี้นะคะ

แยกแหละนะฮะมันอันตรายทั้งสิ้นถ้าเราประมาทนะครับ